ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคราวนี้อุกอาจเหมือนกันนะคะ
กลุ่มชายชะกันมากันสิบเอ็ดคนพร้อมกับรถหรู
แล้วมาที่บ้านหลังหนึ่งเอาปืนกระหน่ำยิง
เจ้าของบ้านยิงสวนมากลุ่มชายชะกันได้รับบาดเจ็บคนนึง
จะกลับมาเอาอีกรอบนึงตำรวจมาก่อน
แล้วเขาก็สืบไปนะปรากฏว่าเป็นปมขัดแย้งเรื่อง

อันนี้เป็นรถของผู้ที่มาหาเรื่องมาก่อเหตุ
สุดท้ายต้องทิ้งรถหรูไว้หน้าบ้านแบบนี้
ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้

ทะเบียนลอลิงเจ็ดหนึ่งเก้าห้ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะ
รถเนี่ยเห็นไหมมันมีรอยกระสุน
ถูกยิงอยู่เป็นอาวุธปืนไม่ทราบชนิด
แล้วก็จอดอยู่ที่บ้านแถวถนนพุทธมนตรสายสองซอยสิบเอ็ด

คนที่นั่งมาในรถคันนี้ผู้ชายคนนึงได้รับบาดเจ็บ
แล้วพลเมืองดีเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
บางประกอบแปดไปก่อนหน้านี้แล้ว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ก็ไปตรวจสอบวิถีกระสุนปืนที่ปอเช่
แล้วก็มีการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
สองฝ่ายฝ่ายที่ขายหน้ากากอนามัยกับเจ้าของบ้านเนี่ยเขารู้จักกันนะ

โดยทางด้านพันธุ์ตำรวจโทธนสิทธิ์จิตติพัฒนพงศ์

บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปไล่รวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงคำให้การของเจ้าของบ้านผู้เสียหาย
แล้วจะเรียกผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดี
ทีนี้มันมีข้อมูลกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ที่เขามาเนี่ย
เขามากัน สิบเอ็ด คน ขับรถหรูมาเลยนะ สาม คัน
เสร็จแล้วโทรศัพท์ติดต่อนัดกับเจ้าของบ้าน
เคลียร์กันค่ะเรื่องธุรกิจนี่แหละ
แต่พอมาถึงบ้านหลังนี้แล้วปรากฏว่ากลุ่มชายชะกัน
เอาอาวุธปืนมายิงใส่บ้านก่อนนัดหนึ่ง
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยก็ยิงสวนสิคะ
พอยิงสวนเนี่ยเลยทำให้กระสุนไปถูกชายชะกัน
ที่เขามาในรถปอร์เช่เนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย แล้วหลังจากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์เขาก็หนีไปเลยนะคะ ทีนี้ตำรวจเนี่ยมาถึงในพื้นที่ก่อน
แต่เห็นตำรวจมาถึงก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งตำรวจก็ยึดรถไปตรวจสอบที่สอนอแล้ว ครับ
หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวตำรวจจะต้องไปไล่เรียงดู
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานต่างเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับกลุ่มชายชะกันทั้ง สิบเอ็ด คนต่อไปด้วยนะคะ